เรื่องของการพนันการมีบ่อนพนันในบ้านเราเนี่ยผิดกฎหมายแน่นอน
พวกนี้ก็ต้องลักลอบอยู่แล้วล่ะนะครับที่เพิ่งเป็นข่าวล่าสุดก็คือ
บ่อนพนันย่านสะพานใหม่ที่เสือดุสิตกับพวกเข้าไปเล่นแล้วบอกถูกโกง
ก็เลยปล้นบ่อนซะเลยเนี่ยตำรวจก็ดำเนินคดีไปแล้วนะ
ครับห้าเสือสอนอบางเขนก็ถูกย้ายไปกำลังขยายผลว่าใครคือเจ้าของบ่อนนะครับ
แต่ว่ามีคนแจ้งข้อมูลมาให้กับเรานะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
มันมีบ่อนที่ลักลอบอยู่อีกนะอยู่แถวหนองเจาะ
นี่ฮะ เราก็ไปดูมาครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับ ค่ะ
นี่คือในบ่อนการพนันนะครับแถวหนองจอกนะอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
ตู้สล็อตหยอดเหรียญนี่สิบกว่าตู้แต่ละตู้ก็มีรูปแบบการเล่นให้เลือกแบบหลากหลายมาก
จะเห็นว่าแต่ละคนนี้ก็มุ่งมั่นมากนะตั้งใจมากฮะผู้ชายผู้หญิงผู้ใหญ่เด็กเยอะแยะไปหมด
นี่ก็จะเห็นว่ามีทั้งคนทำงานผู้ชายผู้หญิงบางคนเป็นผู้ปกครองเอาเด็กมาเล่นพนันที่ตู้สล็อตก็มี
นี่ฮะ เด็กที่มาเล่นก็ บางคนก็มาเองก็มีเดินเข้าออกกันหลายรอบก็มีนะ ไม่รู้ว่าผู้ปกครองจะรู้หรือเปล่าว่า ในนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ตู้สล็อตหยอดเหรียญแบบนี้ว่าหยอดเข้าไปแล้วจะได้อะไรอะไรยังไง
ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ไฮโลกับไพ่ก็มี เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าแหมตู้สล็อตแค่นี้มันไม่บ่อนพนันขนาดนั้นหรอก ไฮโลก็มีครับไพ่ก็มีครับ อืม ค่ะ อืม
นี่เราเข้าไปแบบนี่ฮะ เข้าไปจนแบบจนสุดจนเห็นเลยนะครับนี่ใครบอกไม่ใช่บ่อนพนัน นี่จุดแลกเหรียญ
เผื่อพี่ตำรวจที่หนองจอกจะใช้เป็นข้อมูลนะฮะ
เพราะพี่อาจจะยังไม่ทราบเพราะว่ามันลักลอบอะใช่ไหม

ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปย่านหนองจอกหน่อยนะครับ
ตามจุดพิกัดเนี่ยจุดที่ท่านเห็นอยู่ที่ซอยเชื่อมสัมพันธ์สิบเจ็ด
เป็นที่ตั้งของบ่อนแห่งนี้
บ่อนแห่งนี้ชุมชนที่มีผู้คนพลุกพลาดนะครับ
แล้วที่สำคัญคืออยู่ใกล้กับป้อมตำรวจและมหาวิทยาลัย
โดยในป้อมตำรวจมีตำรวจคอยประจำการอยู่ด้วย
มีรถสายตรวจที่ขับมาจอดที่ป้อมด้วยนะฮะ
นี่ฮะช่วงกลางวันแบบนี้นะครับ
ทางเข้าออกเนี่ยมีสองทางนะครับ
สำหรับจุดที่มีคลิปในบ่อนที่คนส่งมาให้เรานะฮะ
ทางออกที่หนึ่งทางเข้าออกที่หนึ่งนะครับ

ส่วนทางเข้าออกที่สองเป็นช่องทางเดินกว้างประมาณสองเมตรอยู่ในชุมชน
ลักษณะจะเหมือนเป็นโกดังแบบนี้นะ
คือเรามองจากข้างนอกเราก็ไม่รู้หรอกว่าข้างในมีบ่อน
ใช่ไหมก็ขับรถผ่านใครจะไปรู้
แต่ข้างในฮะแบ่งออกเป็นส่วนเป็นห้อง
มีห้องเล่นสนุกเกอร์หยอดเหรียญอยู่ห้าห้อง
มีห้องเล่นพนันตู้สล็อตหนึ่งห้อง
มีห้องเล่นไพ่และไฮโลอีกหนึ่งห้อง
แต่ห้องเล่นไพ่กับไฮโลเนี่ย
ประธานโทษห้องใหญ่เลยฮะ

เพื่อเอาไว้รับแขกเลย
แล้วมีลักษณะเป็นห้องปิดทึบ
ประตูเข้าออกห้องเป็นประตูเหล็ก
ซึ่งเราก็พยายามแล้วแต่เหมือนกับว่า
ถ้าจะเข้าไปเล่นแบบไม่ต้องอะไรมากมาย

สล็อตสนุกเกอร์สล็อตก็หยอดเหรียญ
วงล้ออะไรก็ว่ากันไปจะได้เสียอะไรก็ว่าไป

เข้าห้องไฮโลห้องไพ่เนี่ย

มีกาดเดินตรวจตราตลอดเลยเห็นไหมฮะ

แต่พยายามคงจะทำให้ดูแบบน่ากลัว

ก็จะแวะเวียนเอาเงินมาเสี่ยงโชคไม่ขาดสาย

เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ

ก็ลองคุยกับคนที่มานะฮะ
นักเสี่ยงโชคที่มาในบ่อนเนี่ย

ส่วนมากคนมาเล่นเป็นคนในพื้นที่นะ

โดยบ่อนนี้ห้องเล่นไพ่ไฮโล

จุนักเสี่ยงโชคได้ร้อยกว่าคน

เราก็ลองตรวจสอบระยะทาง

พบว่าบ่อนแห่งนี้ถ้าดูตามระยะทางเลยนะ
ห่างจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี

ห่างจากป้อมตำรวจสอนอนองจอกสองร้อยสิบเมตร

สถานีตำรวจนครบานหนองจอก

นี่ฮะสองจุดแปดกิโล

ได้รับแจ้งแล้วก็มีหลักฐานจากคลิปภาพ

ที่เหลือก็คงต้องให้ตำรวจเข้าไปไล่ตรวจสอบเอา
ว่ามาลักลอบเปิดได้ยังไงใครเป็นเจ้าของนะครับ

บ่อนเล็กบ่อนใหญ่มันก็ผิดกฎหมายทั้งนั้น
แต่มันต้องไปดูว่าที่มันอยู่ได้เพราะ

หรือไปทำยังไงถึงสามารถ

ลักลอบนั่นแหละแต่ว่าตั้งอยู่ได้ทั้งที่มี
รู้ ไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะประชาชนเขารู้หมดแล้วบ่อนการพนันเนี่ยผมเคยถามเจ้าของบ่อนนะเคยมีลูกความเขาเล่าให้ฟังเนี่ยมันสังเกตง่าย นะคุณ
ทำบ่อนเนี่ยคนก็เยอะพลุกพล่านที่จอดรถร้านขายของก๋วยตุ๋งก๋วยเตี๋ยวมันสังเกตง่ายชาวบ้านเขารู้หมดอะนะมีแต่ผู้กำกับไม่รู้นะนะครับมันเป็นไปไม่ได้อะนะแล้วก็หลายๆท้องที่ในกรุงเทพมาเยอะแยะผลประโยชน์ไง

แล้วจะให้หมดหมดแล้วจะรับสวยที่ไหนล่ะ

เป็นไปได้ที่มันทำให้สังคมตั้งคำถามว่า
พวกนี้ไม่ถูกพักราชการ

ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูหน่อย